รื่องของเลือกตั้งหกหกนะครับวันนี้ไทยรัฐทีวี
เรามีเวทีดีเบตเลือกตั้งนะฮะค่ะครั้งที่สามใช่ค่ะ
จอมขวัญเหลาเพชรไปที่ภาคใต้นครศรีธรรมราชนะครับ
ตัวแทนภาคการเมืองมากันเก้าภาคการเมืองนะฮะก็แน่นอนไปภาคใต้เนี่ย
ต้องคุยเรื่องปัญหาราคายางพารา อ่าใช่
ราคาปาล์มน้ำมันนะครับปัญหาชายแดนทางภาคใต้อืมอ่า
ว่ามันเกิดจากอะไรต้นต่อคืออะไรแต่ละพักเนี่ย
ถ้าได้เข้ามาทำงานให้กับประชาชนจริง อืม
เรื่องชายแดนใต้เนี่ยจะแก้ยังไงค่ะอ่า

เข้มข้นพอสมควร ถึงขั้นต้องมีการลากเก้าอี้กันเลยอะ

ย้ายที่หลายที่เหลือเกิน ผุดลุกผุดนั่งเลยอะ

ปัตตานีเนี่ยติดอันดับทุกปี
ยะลาเนี่ยกลายเป็นจังหวัดที่ยากจนซ้ำซาก

เกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐ
วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยที่ผ่านมาก็แก้ไม่ถูกจุด
มันจุดเริ่มมันต้องแก้ที่ที่จุดที่ต้องเขาต้องไม่น้อยเนื้อต่ำใจ
แล้วเขาต้องมีเศรษฐกิจที่ดีเขามีความมั่งคั่งนะฮะ
ดังนั้นเราจะต้องแก้โดยเศรษฐกิจ
คือถ้าพลเอกประวิทย์นะคะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่านั่งรัฐบาล
มันจะต่างกับ สี่ ห้า หรือนับ แปดเก้าปียังไง แน่ แน่นอนนะก็
เพราะว่ามีหลายโครงการของพื้นที่ภาคใต้
ที่คนใต้ต้องขึ้นไปทำเนียบว่าไม่ฟังคน
ท่านมีท่านเป็นรองนายกเอาเอาเอาเรื่องนั้นไม่ต้องไปพูดเยอะ
เดี๋ยวไปพาดพิงคนอื่นเขาอีกนะเดี๋ยวเขาจะมีสิทธิ์พูดนะฮะ
ดังนั้นผมว่าเอาอย่างนี้นะฮะเรื่องนี้นะฮะท่านท่านอยู่กับปัญหา
ท่านรู้ปัญหาว่าไอ้ที่แก้ที่พูดพูดกันมาทั้งหมดเนี่ย
มันแก้ไม่ได้ถึงแก่น แก้ให้แก่นจริง ๆ ต้องร่วมมือกับมาเลเซีย
ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะภาคเหนือของมาเลเซีย
ภาคใต้ของไทยนะร่วมมือกันตั้งเศรษฐกิจร่วมนะ
แล้วทุกอย่างมันก็จะแก้จบ
สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันสะท้อนรัฐราชการ

สิ่งที่ชาวบ้านเขาต้องการเนี่ยถ้าเขารู้ว่า

แต่เมื่อลงไปในพื้นที่เนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านบอกคือ
ถ้าเขาอันตรายชีวิตเขาเราไม่ต้องไปคิดแทน
เขาจะบอกเองว่าขอทหารเข้ามาช่วยหน่อย
แต่ทุกวันนี้มันไปแล้วงบประมาณก็ใช้กันแบบนี้ครับ
วันหนึ่งเศรษฐกิจถึงแม้จะตกต่ำ

เพราะเขารู้ว่าเป็นการเกิดจากเศรษฐกิจโลก

เพียงแต่รัฐบาลประคับประคองให้เดินหน้าไปได้เขาก็ดีใจแล้ว
แต่มาขายขันขายขวัญอย่างไงก็แล้วแต่

ผมคิดว่าคนภาคใต้จะไม่ยอมรับครับ

คือว่าคุณอัธวิทย์คือประกันรายได้ประกันราคาไม่เอาเลยใช่ไหม
คืออย่างนี้ครับมันมันทำที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย
คือให้ระบบสากลเนี่ยสามารถจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ย
มันเป็นการเดินหน้าสู่การเป็นเกษตรแปรรูป
พอมันเป็นเกษตรแปรรูปเนี่ยมันจะถูกควบคุมเอง
โดยเฉพาะว่าเอ๊ะแบบนี้จะต้องเข้าไปประกันรายได้ยังไง
มันต้องไปคู่กันได้ แต่ไม่ใช่ทำประกันรายได้แบบนี้ตลอด อ่า

เป็น สี่ ปีที่ดูทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

มันไม่ควรจะทำให้ราคาพืชผลทางเกษตร
เฉพาะยางตกต่ำได้ขนาดนี้นะครับ

วันนี้ถ้าราคายางราคาปาล์มต่างประเทศสูงกว่าประเทศไทย

แต่คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพรรคประชาธิปัตย์ทุกสมัยแล้วครับ
พอออกมาพูดก็พูดแบบคุณสีทานี่แหละครับ

ว่าราคายางราคาปาล์มเนี่ยมันเป็นอย่างไรในสภาพปัจจุบัน
เขารู้ว่าราคายางราคาปาล์มเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้าง
ถ้าครั้งไหนนะครับท่านจำไว้เลยรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ครั้งไหนที่บริหารจัดการไม่ดีคนใต้จะออกมาประท้วง
แต่ถ้าบริหารจัดการดีแต่ว่าราคามันเป็นเพราะเศรษฐกิจโลก
ไม่ได้อ้างเศรษฐกิจโลกนะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ราคาปาล์มราคายางขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลก
Demand supply อัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา ราคาน้ำมัน ครับ อ่าอ่าอืม
นี่คือความจริงครับ อย่ามาพูดแบบหาเสียงลอย
ลอย ปราบโกงยังไงคะ แต่ว่า
ถามว่าสิ่งที่เราเมื่อเราระบบมันอยู่อย่างนี้เนี่ย เราจะแก้ยังไง
ถ้าผู้นำไม่โกงสักอย่างการโกงอย่างอื่นมันก็จะลดน้อยลง อ่านี่ฮะดีเบตเข้มข้นนะครับเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งเวทีสัปดาห์หน้า ครับ ใช่ค่ะใครพลาด เวทีนี้คุณผู้ชมไปดูย้อนหลังได้
ก็มีคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตมาด้วยนะครับวันนี้เนี่ยในเวทีของพักเพื่อไทย
เพื่อจะไปหาคุณเศรษฐาทวีสิน บอกต้องการถามจุดยืนเรื่องกัญชาเสรี ไปถามใช่ไหม
ได้คำตอบแบบไหนพอใจหรือไม่พอใจลองไปดูนะฮะ

ใส นายอนุทินเนี่ยไม่ชอบ
เพราะนายอนุทินเขาชอบกัญชา แต่ผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาเป็นคนดีทำมาค้าขายเจริญ
รุ่งเรืองคุณเศรษฐาครับ คุณเศรษฐามีนโยบายยังไงกับกัญชา
เสรี นโยบายพรรคเพื่อไทยชัดเจนนะครับเราเราเราไม่เอากัญชาเสรี

ครับ ชัดเจนครับ อ่า ดัง
มีขายตามทั่วไปที่ไปมอมเมาเยา

ต้องต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นครับ อ่าเมื่อคุณไม่
สนับสนุนกัญชา ผมขอสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ขอบคุณครับ อิ๋วอยู่ไหน เอาก็ต้องเป็นแลนด์สไลด์ นี่คือพรรคเพื่อไทย อ่านี่ นี่เขาไม่ได้ไปพรรคนี้พรรคแรกนี่จริงๆก่อนหน้านี้ก็ไปก้าวไกลด้วยไม่ใช่เหรอคะ

ที่เวทีของทางเพื่อไทยเนี่ย

คุณชูวิทย์นะครับมาดักรอพบคุณเศรษฐานะครับ

ก่อนที่พักเพื่อไทยจะเปิดแคมเปญใหญ่สู้ศึกเลือกตั้งหกหกนะฮะ
แคมเปญนี้ก็คือเลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ประเทศเปลี่ยนทันที
ใช้สถานที่ที่ลานพาร์คพารากอนกรุงเทพนะครับ
วันนี้พอเข้าสู่กิจกรรมเปิดแคมเปญใหญ่สู้ศึกเลือกตั้ง หกหก ของพรรคเพื่อไทย
คุณแพทองทานชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
หนึ่งในแคนดิเดตนายกของพักนี่ฮะ
วีดีโอคอลมาผ่านจอโปรเจคเตอร์ยักษ์ใหญ่แบบนี้เลย เบ้อเร่อเลยนะเนี่ย
บอกกำลังเตรียมพร้อมร่างกายอยู่
เดี๋ยวจะกลับมาพบประชาชนในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้ง
แล้วก็ขอแลนด์สไลด์ เพื่อล้มอำนาจสวสองร้อยห้าสิบเสียง
ไม่เปิดโอกาสให้รัฐบาลผลพวงรัฐประหารมีโอกาสกลับมามีอำนาจอีก
ส่วนคุณเศรษฐากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น

ไปดูบิ๊กป้อมกันหน่อยดีไหมคะ วันนี้ต้องเรียกเขาว่าพี่ป้อมค่ะ เพราะวันนี้ใส่กางเกงยีนฉายเดี่ยวพี่อุ๋ยเห็นไหมปกติจะต้องมีคนแบบว่าคอยพยุงใช่ไหม เดินคนเดียว เป็นยังไงฮะ ครับ
จ้า แล้วแจ็คเก็ตแสบสันไหม ใส่กางเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตเดินตลาดบองมาเช่

ใช่ก็เจอทักทายพ่อค้าแม่ค้าหลายคนเข้ามาขอถ่ายรูปนะ
แล้วก็เชียร์บอกว่าขอให้บิ๊กป้อมได้เป็นนายกคนที่สามสิบนะคะ
นี่มีเมนูเด็ดมาอีกแล้วนะจ๊ะ
ตกเย็นค่ะพลเอกประวิทย์ขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ที่ภูเก็ตนะคะ
ก่อนปราศัยเนี่ยพลเอกประวิทย์โชว์ความฟิตด้วยนะ
เดินเดี่ยวเข้าไปในวัดพระทองไม่มีคนคอยประคองสักการะพระผุดค่ะ

เรื่องเดียวเลยสุขภาพแข็งแรง

คือก่อนหน้านี้คือบิ๊กป้อมก็เดินเองมาให้เห็นมาแบบนานแล้วล่ะใช่ไหม
ไม่ต้องมีคนประคองเหมือนเมื่อก่อนใช่แต่จะมีคนอยู่ใกล้ใกล้ใช่
เผื่อว่าถ้าเกิดเอ๊ะเกิดท่านแบบเซไหมอะไรไหมก็จะได้มีคนคอยแบบว่าจับได้อะไรได้
แต่วันนี้เนี่ยวันนี้จะเห็นแบบโอ้โหทิ้งห่างแบบ

ให้เห็นเลยว่าเดินคนเดียวได้แข็งแรงได้เป็นนายกได้นะเนี่ยรัชพร
ใช่ก็หลายคนถามไงลุงป้อมไหวหรือเปล่าเนี่ยเขาชอบบอกอย่างนี้
เห็นไหมทีมงานฉีกซ้ายฉีกขวาเลย
ใช่เพราะคนบอกลุงป้อมไหวไหมเนี่ยไหวไหมลุงป้อมบอกถ้าเดินไหวก็เป็นนายกไหวจ้ะ
และขอยืนยันว่านโยบายพรรคพลังประชารัฐทำได้จริง และก็ทำในทันทีที่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล โดยผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ให้ผมเป็นไหมครับ ให้เป็นไหม
ลังประชารัฐ ให้เป็นไหมคะเขาอ้อนอยู่เนี่ย ถามประชาชนใช่ไหมที่มาฟังปราศัย ถามประชาชนค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชาบิ๊กตู่นะฮะแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติ
วันนี้ลงพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ อ่า นี่ มีคนมาให้กำลังใจเยอะเลย อืม น่าชูสองนิ้วด้วย
ที่ตลาดพระประแดงเนี่ย นักข่าวบอกบิ๊กตู่นี่ยิ้มหน้าบานเลย มีคนตะโกนชมบอกตัวจริงหล่อมากๆ
บิ๊กตู่ตอบกลับทันทีบอกโอ้ยไม่ได้แก่เท่าไหร่หรอกใจยังหนุ่มอยู่ เพราะต้องทำเพื่อประชาชน นั่น
เขาแข่งกันแข็งแรงนะเนี่ย นะฮะ
จากนั้นฮะช่วงค่ำพลเอกประยุทธ์ไปขึ้นเวทีปราศัยที่ใต้สะพานพระรามแปดนะครับ
บอกต้องทำเพื่อประชาชน พร้อมเป็นทั้งลุงตู่พี่ตู่ เป็นลูกเป็นปู่ให้ก็ได้
เป็นอะไรก็ได้เลยทีนี้ตอนนี้เป็นอะไรก็ได้ ขอทำให้หมดนะฮะ ได้หมด
ขอให้ไว้วางใจแล้วกันจะทำให้ด้วยความซื่อสัตย์บิ๊กตู่บอก ใช้ไม่ได้ยาวนานนี่ใครที่พูดไม่จริงใครพูดโกหกอย่าไปฟัง อย่าไปเชื่อ เพราะพูดไม่เหมือนกันสักวันหนึ่ง เออ ผมนี่พูดเหมือนกันทุกวัน นะ บางวันผมทำหน้าไม่หล่อก็อย่าโกรธผม อย่าทิ้งผมเพราะว่า